พูดถึงเรื่องเงินเงินทองยังไม่หมดค่ะ

อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจในการเก็บเงินเหมือนกันนะ

เก็บเงินเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบแบงค์ยี่สิบ
จนปีใหม่เขาสามารถที่จะเอาเงินนี้
ไปซื้อสร้อยไปซื้อสร้อยทองหกหมื่นให้กับตัวเอง
แล้วซื้อแหวนเพชรสี่หมื่นให้กับลูกสาว

ใช่ค่ะนับกันใหญ่เลย
โอ้โหกว่าจะได้แต่ละกองแต่ละกอง
แต่นี่คือสิ่งที่พยายามคนนี้เลยค่ะ

ดูเงินเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญ๑๐
เอามากองแบบนี้นะคะใส่ถุงมาก่อนนะ
แล้วก็มาให้ที่ร้านทองทองสยามเยาวราช

พี่บุญถมสุรินอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ

พี่เขาเล่าให้ฟังว่าผมจริงก็ขายมะนาวมาเป็นสิบปีนะ

ห้าสิบ บางคนซื้อถุงหนึ่งก็อาจจะสิบยี่สิบบาท
บางคนเวลาลูกค้ามาบางทีก็ให้เหรียญไง

นี่ไงเอาเหรียญหยอดใส่กระติกน้ำไว้นะ

พอเอามานับรวมกันแล้วมันมีแบงค์ยี่สิบเมื่อกี้มีแบงค์ร้อยด้วย

ตอนนี้ สอง บาทก็ประมาณหกหมื่น
นะคะแล้วก็ซื้อแหวนเพชรอีกวงหนึ่ง

ปีใหม่แบบนี้ค่ะก็โทรมาหาเจ้าของร้านทองก่อนแหละ
คือผมอยากจะซื้อทองแต่ผมมีเงินเหรียญ
ไม่แน่ใจว่าที่ร้านจะขายทองให้ผมไหม

ยินดีค่ะมาเลยค่ะจะเป็นเงินแบงค์เงินเหรียญอะไร
เรารับหมดแล้วดูสิที่ร้านทองบริการดีมากเลยนะคะ

ใช่พี่เจ้าของร้านทองพี่วันเพ็ญแทร่ตั้งบอกว่า
โอ้โหนี่พี่ชื่นชมมากเลยนะลูกค้ารายนี้นะ
ขยันแล้วก็รู้จักเก็บออมเงินด้วย
เนี่ยเขาจอดเปิดท้ายขายมะนาวอยู่หน้าร้านทองนี่แหละ
เห็นตลอดเลยแล้วนี่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะ
ที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว คือมันต้องเก็บออมอะครับ
พอได้มาไม่ใช่ใช้ก่อนแล้วค่อยเก็บ
จริงมันต้องเก็บก่อนเหลือเท่าไหร่ถึงเอาไปใช้ไง ถูกต้อง
แล้วคิดดูสิขายมะนาวเห็นไหมมีเงินเหรียญเก็บเป็นแสนนะ

มันอยู่ที่เราเก็บหรือเปล่าไม่ว่าขายอะไรก็ได้
อย่างที่เขาว่ากันว่าเงินเดือนจะมากเท่าไหร่ไม่สำคัญ
เท่ากับคุณมีเงินเก็บหรือเปล่า